คุณผู้ชมคะพาไปที่ร้อยเอ็ดค่ะอันนี้ก็เป็นเหตุสลดนะคะ
พ่อยิงลูกชายเสียชีวิตแต่พ่อบอกว่าพ่อไม่ได้หนีไปไหน
พ่อรอมอบตัวกับตำรวจเพราะพ่อมีเหตุผลที่ต้องยิงลูกค่ะพี่บุ๊ค
ลูกชายคนนี้เมาคลุ้มคลั่งนะคะแล้วก็ไปขอเงินแม่
ก็จะขอไปซื้อยาเสพติดซื้ออะไรมาเมาอีกนั่นแหละแม่ไม่ให้
ลูกชายจะเอามีดมาฟันคอแม่ โอ้โหพ่อบอกนี่ไงมันคือเหตุผล โอ้โห
ก็จะปล่อยให้ลูกก่อเหตุไม่ได้พ่อคว้าปืนมายิงเลย
ยิงสี่นัดใส่ลูกชายค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
ข้างกระท่อมทางเข้าบ้านคำหัวคูหมู่สี่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
พบร่างนายพิชิตพลเยี่ยมอายุสามสิบหกนอนหงายเสียชีวิตอยู่ค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมสี่นัดกระสุนเข้าราวนมซ้าย
แผ่นหลังต้นขาสองข้างใกล้ศพมีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอ
ตกอยู่สี่ปลอกผู้ก่อเหตุคือคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อของผู้เสียชีวิตไม่หนีไปไหนนะคะ ครับ ยืนรอมอบตัวอยู่ตรงนั้นเลย

พ่อบอกว่าพ่อเองแหละ
พ่อเป็นคนยิงลูกชายเองจริง

เพราะลูกชายคลั่งมาเลยค่ะ

ประสานรถพยาบาลแต่สุดท้ายคือลูกเสียชีวิตเลยนะคะ

ญาติก็นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน

ท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านนาสมบูรณ์
นำโลงมามอบให้กับครอบครัวนะคะ

พาตัวพ่อที่เป็นผู้ก่อเหตุ
มาส่งที่บ้าน ให้มาร่วมงาน
ทีมข่าวก็ขออนุญาตคุยด้วย

เพราะลูกชายมันเมาจริง
มันคลุ้มคลั่งจริงค่ะ
ข่าวของเราไปสำรวจที่ไร่อ้อยที่เกิดเห
ก็ยังมีรอยคราบเลือดของนายพิชิต
มีรองเท้ามีถุงมือ

ผัดบอกว่าห้าโมงเย็นเมื่อวาน
ลูกขี่รถจักรยานยนต์มากระท่อม
กับสามีก็อยู่ที่กระท่อมตรงนั้นพอดี

ก็จะอยู่ตรงนี้พักกันตรงนี้แหละตอนไปทำไร่

ค้นเงินก่อนเลยพี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะ
ค้นกระเป๋าแม่หาเงินแล้วได้เงินไปจำนวนนึง
แม่ก็ถามจะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะล่ะลูก
คุณผู้ชมคะแม่พูดจบ
ลูกชายคว้าท่อนไม้ไล่ตีแม่

แม่วิ่งไปหาสามีก็คือพ่อนะคะพ่อของผู้ตาย ครับ

ลูกชายวิ่งตามมาเอาไม้ไปทุบรถพ่อ
พ่อบอกอย่าทำอย่าทำคือพ่อพยายามจะห้ามลูก
แล้วบอกให้แม่วิ่งไปก่อนไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านก่อน

ลูกชายหันไปหยิบเขียวที่มัดใส่ไม้ไผ่อะค่ะ

ไล่พ่อจนพ่อไปหลบในไร่อ้อย

ทุ่มลูกชายอารวาสหนักตามไปทำร้ายพ่อถึงไร่อ้อย
พ่อก็พยายามห้ามให้ลูกหยุดลูกไม่ฟัง
พ่อเลยคว้าปืนยิงใส่ไปสี่นัด

พ่อบอกจำเป็นต้องทำ ใช่ค่ะ

มันสิฆ่ากูดอกว่าสั่นหนีว่าท่านนะแม่

ลงไปหาพ่อใหญ่ ลงไปหอยหน้าเทาว่าซั่น มันมาอีกแล้วเด้ มันสิ
สาบ้านนี้ไปหอดกับไปฝ้าไปสอกเอาเงิน ก็ได้
คุณลุงของผู้เสียชีวิตค่ะนายสมคิดอายุเจ็ดสิบสาม
บอกว่าหลานชายคนนี้ชอบดื่มเหล้าชอบเสพยาเสพติด
พอเมาแล้วก็อลวาดโมโหทำร้ายทุบทำลายข้าวของทำร้ายพ่อแม่

บางครั้งไปทำร้ายลุงด้วยก็บ้านอยู่ใกล้ลุงก็โดนไปด้วย
ก่อนหน้านี้เคยติดคุกมาแล้วนะคะ ติดคุกมา
หุยอันนี้คุณลุงบอกว่าติดคุกมามากกว่าสิบครั้ง เข้าเข้าออกออกคุกเป็นสิบครั้งค่ะ แล้วล่าสุดก็เพิ่งออกจากคุกออกจากคุกมาแล้วยังไงคะมาเมาต่อมาไล่ทำร้ายพ่อแม่จะมาเอาเงินไปซื้อ โอ้โฮ ครับ
ทีมข่าวก็สังเกตไปที่หน้าต่างบ้านของผู้เสียชีวิต
ถึงบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างข้าง เห็นว่าเอ๊ะทำไมกระจกหน้าต่างหลายบานมันมีรอยแตกอะค่ะ ทีมข่าวก็เลยสงสัยนะคะ
ทำไมกระจกแตกกันแบบนี้ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
ชาวบ้านบอกว่าก็เนี่ยไอ้กระจกที่แตกเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเพิ่งพ้นโทษคดีฆ่าคนมานะ
มาก่อเหตุ คือปกติเนี่ยนะคะก็รับจ้างให้อาหารม้า
ถ้าไม่เมาเขาก็ดีนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่จะเมาไง
เสพยาดื่มเหล้าแล้วเมาตลอดปลดประจำการจากทหารมาด้วยนะคะ
มาหลายปีก่อนครอบครัวก็พยายามพาไปบำบัด
แต่บำบัดเท่าไหร่ก็ไม่หายรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
เพื่อนบ้านบอกว่าก็เนี่ยกระจกที่แตกเนี่ย
ที่นักข่าวสังเกตเนี่ยก็คนนี้แหละก็ผู้เสียชีวิตคนนี้แหละ
คว่างปลาข้าวของใส่แต่ก็ไม่ได้ถือสาอะไร
ก็รู้ว่าเออเขาเมาเขาอารวาสแบบนี้เป็นประจำ
ไม่อยากจะไปยุ่งเพราะชินแล้วแต่ยังปล่อยกระจกแตกอยู่เลยอะพี่บุ๊ค
แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะมาอารวาสทำร้ายพ่อแม่
พ่อก็เลยยิงใส่จนเสียชีวิตไป
บ้างตัวเขาเข้าเนอะเพราะลูกก็ไม่ยุ่นมาล่ะ

แต่ก็เรื่องทางคดีก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนนะคะ
คุณผู้ชมตำรวจสพนพอกบอกว่า
ยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาพ่อเอาไว้ก่อนนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นคุมตัวส่งสารจังหวัดร้อยเอ็ด
ฝากขังผลัดแรกเช้าวันพรุ่งนี้
ผู้นำชุมชนทางชาวบ้านส่วนหนึ่งเขาก็หารือกัน
เขาจะช่วยนะคะคือเขาจะพยายามขอประกันตัวในชั้นศาล
เพื่อสู้คดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
คุณพ่อก็ต้องไปสู้คดีเรื่องของการป้องกันตัวนะคะ